ผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลังจากที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ได้ออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับสูตรการจัดตั้งรัฐบาลฮ่องกงซุปเปอร์ดีล ค่ะ
โดยไล่เป็นสถานการณ์ต่าง
เลือกนายกครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเร็วที่สุดก็อย่างที่อาจารย์วันนอนนัด
หมายคือศุกร์ที่สี่สิงหาคมใช่ไหม แต่ต้องรอดูตัวแปร ใช่ค่ะ
ก็คือวันที่สาม ว่าศาลจะว่ายังไงจะรับเรื่องไหมที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นมา
เกี่ยวกับเรื่องยัตติชื่อซ้ำไม่ชื่อซ้ำอะไรยังไงถ้าไม่รับวันที่สี่ก็
นัดโหวตนายกเลยคุณชูวิทย์บอกว่าโหวตนายกครั้งนี้
ถือว่าเป็นการนัดครั้งที่สามนะ นัดมาสองครั้งใช่ไหม
ครั้งแรกคุณพิทาโหวตไม่ผ่านครั้งที่สองบอกชื่อซ้ำไม่ได้
แล้วไม่ได้โหวตใครต่อ ถ้าโหวตครั้งที่สามคุณชูวิทย์บอก
ชื่อของแคนดิเดตนายกแคนดิเดตนายกจะเป็นของพรรคเพื่อไทย อืม
แต่จะเป็นแคนดิเดตนายกที่สูงอายุหน่อย เพราะจะโหวตไม่ผ่าน ค่ะ
ตั้งใจเพื่อให้โหวตไม่ผ่านเนี่ยเหรอคะ ถูกต้องเพราะตอนนี้เป็นรอบการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเขา
ก็คือพรรคที่ได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่สอง เพราะอันดับหนึ่งคือก้าวไกลเขาบอก
เขาทำไม่สำเร็จแล้วเขาขอส่งไม้ต่อให้เพื่อไทย อ่า
ทีนี้พอเพื่อไทยโหวตไม่ผ่าน ก็ต้องส่งต่อให้กับพรรคอันดับสาม ค่ะ
นั่นก็คือ ภูมิใจไทย คุณชูวิทย์บอกทีนี้ภูมิใจไทยจะเข้ามาจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ แล้วจะนัดโหวตนายกกันในครั้งที่สี่ อืม
คราวนี้นี่แหละภูมิใจไทยก็จะไปเชิญพักต่างเข้ามาร่วมกันเป็นรัฐบาล
ใช่ไหมฮะก็แน่นอนก็จะต้องมีขั้วอำนาจต่างที่เป็นขั้วอำนาจเก่าที่ทำงานกันอยู่ในขณะนี้
ของภูมิใจไทยของพลังประชารัฐอะไรก็แล้วแต่
แต่ภูมิใจไทยจะไปเชิญเพื่อไทยเข้ามาด้วยอืมอ่าทีนี้เพื่อไทยก็จะ
ก็จะมีข้อแก้ต่างว่าเราไม่ได้จะไปพาเขาหรือจับมือร่วมกับเขานะแต่เขามาลากเราเข้าไปเอง
เพื่อไทยไม่ได้ข้ามคั่วไม่ได้สลับคั่วนะ แต่อันนี้เขามาชวน อืม
ด้วยภารกิจความจำเป็นอะไรต่างก็ ก็เข้าไปต้องเข้าไปร่วมรัฐบาล ค่ะ
และภูมิใจไทยจะยอมให้คนของเพื่อไทยเป็นนายก ซึ่งคาดหมายว่าจะชื่อ อ่า
คุณเศรษฐาทวีสินใช่ไหมแต่คุณชูวิทย์เขาเอาเป็นสแตนดี้มาแทน
บอกจะเป็นคนที่ตัวสูงสูงหน่อย พร้อมกับก่อนหน้านี้ก็เคยบอกว่าวันไหน
เปิดเผยข้อมูลอะไรก็ว่ากันไปท่านผู้ชมครับวันนี้
อันนี้แถลงเมื่อวานนะ แถลงเมื่อวาน ผ่านไปหนึ่งคืน
นอนหลับไปหนึ่งตื่น เช้าวันนี้คุณชูวิทย์
ไปคุยกับพี่สรยุทธ์ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ นะฮะ ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกอุ้ยเมื่อคืนนอนเนี่ยฝันไป
แม่ฝันว่าจะมีพักเนี่ยไปร่วมกับ
สูตรรัฐบาลนี้เนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งพักนะ
เพราะเมื่อวานเนี่ยคือมีพลังประชารัฐใช่ไหม
ยังไงก็มีลุงนะสูตรคุณชูวิทย์เนี่ย
ยังคงมีอยู่ยัง คือยืนยันหนักแน่นคือทรัพย์สมบัติ
แต่นอนฝันตื่นไปเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่มไปอีกหนึ่งลุง
ยังไงใคร จากมีลุงเดียวเนี่ยเป็นสองลุงเลย
ใครมาเข้าฝันคุณชูวิทย์คะเนี่ย ไม่รู้บอกจะมีรวมไทยสร้างชาติเข้ามาด้วย
นี่บอกเป็นฝั่งรัฐบาลที่เพิ่งตกลงกันเพิ่มเติมได้อีก
นี่โดยสรุปนะฮะตอนนี้หากสูตรการจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปตามที่คุณชูวิทย์ฝันนะฮะ
เวอร์ชันหนึ่งเมื่อวานมีเวอร์ชั่นสองเข้ามาอีก จะมีภูมิใจไทยเป็นแกนนำ ค่ะ
แต่ นายกจะเป็นคนของเพื่อไทย แล้วมีพลังประชารัฐมีรวมไทยสร้างชาติ
ชาติไทยพัฒนาประชาชาติ ชาติพัฒนากล้า รวมทั้งพรรคอื่นๆที่มีสสหนึ่งคน รวมเป็นทั้งหมด
รัฐบาล สามร้อยสิบห้า เสียง นี่นะฮะ โดยพรรคฝ่ายค้านเนี่ย จะมีก้าวไกลประชาธิปัตย์ไทยสร้างไทย
เพื่อไทย รวมพลัง แล้วก็อีกพักหนึ่งก็คือพรรค เป็นธรรม หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเสียง
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสามเสียง คุณชูวิทย์ยังบอกด้วยนะครับว่า
สูตรนี้เนี่ยคุณเศรษฐาจะเป็นนายกนะฮะแล้วก็เจรจาต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีกันเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่เมื่อสองวันก่อน โดยภูมิใจไทยจะได้กระทรวงหลักเหมือนเดิม
เหมือนในชุดรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์คือคมนาคมกับสาธารณสุข
และยืนยันว่าสูตรนี้พักประชาธิปัตย์ จะไม่ไปร่วมรัฐบาลด้วยอย่างแน่นอน
แต่ต่อให้ประชาธิปัตย์ไม่ไปเสียงก็จะพอแล้วก็มีเสียงสวในการโหวตเลือกนายกให้อย่างแน่นอน
คุณชูวิทย์บอกว่าให้รอดูวันที่สี่สิงหาคมนี้นะครับ
ถ้ามีการโหวตเลือกนายกจะสำเร็จหรือไม่ เพราะคุณชูวิทย์เชื่อว่าวันนั้นเนี่ย
ยังไงก็โหวตนายกไม่ได้ เป็นแค่การโหวตลวง เพื่อไทยจะเสนอชื่อ ค่ะ
คุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกแต่โหวตไม่สำเร็จ
ส่วนสูตรที่คุณชูวิทย์ฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณทักษิณเนี่ย
บอกว่าจะกลับมาเพราะพักเพื่อไทยจะให้ภูมิใจไทย
เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลแทน คือที่ว่าคุณชัยเกษมจะโหวตไม่สำเร็จ
ในวันที่สี่เนี่ยจะยังเป็นสูตรเดิมสามหนึ่งสองข้าวต้มมัด สามร้อยสิบสองเสียง
กรณีที่มีข่าวว่าคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจไปเจอคุณทักษิณที่ฮ่องกง
แล้วไปคุยไปเจรจากันคุณชูวิทย์ยืนยันว่าไปจริงนะฮะ
บอกเขาไปพบกันจริง แล้วโอ้โหนี่ถึงขั้นบอกไปได้ข้อมูลมาเลยนะ
บอกว่าคุณธนทรเนี่ยบอกว่าในเมื่อมันติดล็อกต่าง
พักก้าวไกลเนี่ยจะยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านก็ได้ แล้วจะยกมือโหวตให้เพื่อไทยเป็นนายกด้วย
แต่มีข้อแม้เงื่อนไขก็คือ การจัดรัฐบาลของเพื่อไทยโดยไม่มีก้าวไกลเนี่ย
ต้องไม่มีพักพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติคือไม่มีสองลุง
ต้องไม่เอาสองพรรคนี้มาร่วมรัฐบาล เพราะก้าวไกลเนี่ยภารกิจหลักของเขาก็คือ ค่ะ
เรื่องการจัดการกับขั้วอำนาจเก่า ไม่ให้เข้า สู่อำนาจได้อีก แม้จะต้องเป็นฝ่ายค้านเขาก็ย พี่เอกครับเมื่อคืนให้กำลังใจทีมยังไงบ้าง ครับ ค่ะ
ต้องไม่มีขั้วอำนาจเก่ามาอยู่ในรัฐบาลใหม่ของพรรคเพื่อไทย อันนี้คุณชูวิทย์บอกนะฮะนอกจากนี้นะครับคุณชูวิทย์บอกว่า ค่ะ
คุณธนทรเนี่ยยังเสนอเงื่อนไขกับทางพรรคเพื่อไทย ก็คือ ต้องรีบร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จ
เพราะได้รัฐมนูลฉบับใหม่แล้วเพื่อให้มีการเลือกตั้งกันใหม่
แต่ตรงนี้เนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่าคุณทักษิณไม่เห็นด้วย
เพราะไม่อย่างนั้นเข้าไปสองปีเอายุบสภาแล้ว
ทีนี้ถ้าเราลองมาดูสูตรการตั้งรัฐบาลสูตรนี้
โดยมีเพื่อไทย นะฮะ อย่างที่เห็น เมื่อสักครู่ นี้นะครับ ถาม ว่าไปผสม กับ เหลือง
ก็นี่แหละฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ที่คุณชูวิทย์บอกเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
เสียง ค่ะ อันนี้คือสูตรแบบที่ไม่มีลุงเลย
อันนี้ไม่ใช่ของคุณชูวิทย์แล้วอันนี้ไม่ใช่ของคุณชูวิทย์นะ
อันนี้ของกระแสข่าวที่บอกว่าคุณธนทรไปคุย
อันนี้กระแสข่าวที่ออกมาหรือเหมือนกับที่ทางพี่ดันัยหมาแก่บอกด้วย
ในตอนแรกก็คือสูตรไม่มีก้าวไกลไม่มีลุง
แต่สูตรนี้คือสูตรคุณคุณชูวิทย์ใช่ไหมสูตรนี้ที่มีลุงป้อมเนี่ย
อันไหนเป็นอันไหนแล้ว นี่นี่อันนี้สูตรคุณชูวิทย์อยู่นี่
อันนี้ของคุณชูวิทย์เนี่ยคือยืนยันว่ามีพลังประชารัฐเมื่อวานนี้ ใช่
และวันนี้เนี่ยเพิ่มเติมคือมีลุงตู่เข้าไปด้วยนะฮะ
ส่วนของสูตรเดิมนะครับ คือสูตรที่บอกว่าคุณธนทรเนี่ยเขาไปคุยกับคุณทักษิณ
แล้วก็เสนอเงื่อนไขว่าในเมื่อมันติดล็อกมันไปไม่ได้เนี่ย
ยังไงมันก็ต้องเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลจะยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านก็ได้
แต่ต้องไม่มีสองลุงเอาขอดูหน่อย สูตรไม่มีก้าวไกลไม่มีลุง จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่
คือก้าวไกลพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติจะไปอยู่ในซีกของฝ่ายค้าน
ซึ่งรวมทั้งอาจจะมีไทยสร้างไทยกับเป็นธรรมด้วย ค่ะ
เพราะว่าเขาก็เป็นพันธมิตรกลับมากับทางก้าวไกลมาในช่วงเวลานี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าก้าวไกลไปไหนเขาก็ไปด้วย
แล้ว ซีกทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยสองร้อยหกสิบหกเสียงซึ่งเป็นรัฐบาลได้อยู่แล้วนั่นแหละ นะฮะ ค่ะ
ก็จะมีเพื่อไทยภูมิใจไทยมีประชาธิปัตย์มาด้วย
แต่วันนี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่าประชาธิปัตย์เองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มติพัก
มีสอสอยี่สิบห้าคนเนี่ยพร้อมจะมาแค่สิบหกคน ซึ่งตรงนี้มันก็เลยไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงอย่างไร
แต่ถามว่าเท่านี้เนี่ยโหวตนายกผ่านไหมถ้าโดยเสียงสอสอเนี่ยมันยังไม่ผ่านหรอก
เพราะต้องใช้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง แต่เชื่อว่าก้าวไกลเขาจะโหวตให้ไง ในสูตรนี้
เพราะก้าวไกลเคยลั่นวาจาเอาไว้แล้วว่าเขาจะทำตามหลักการไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหน
แล้วที่คุณชูวิทย์บอกคุณธนทรไปคุยกับคุณทักษิณเนี่ยบอกเขาจะโหวตนายกให้ด้วยถ้าไม่มีสองลุงอยู่ในพรรคขั้วรัฐบาลของเพื่อไทย
นั่นเท่ากับว่าเสียงก็จะพอสำหรับสามร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะหรือจะมีสวมาเติมด้วยตามที่เขาบอกว่าถ้าไม่มีก้าวไกลเขาก็โหวตให้
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่า เพื่อไทยเนี่ยเขาบอกเขานัดหารือกับทางพรรคร่วมแปดพรรคเนี่ยในช่วงต้นสิงหาคมนี้นี่แหละ ค่ะ